คุณผู้ชมคะถ้าหากจะพูดถึงเรื่องของโรงไฟฟ้าถ่านหิน
หลายคนอาจจะมีความรู้สึกหรือว่ามีภาพจำที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
และถ้าพูดถึงเหมืองถ่านหินหลายคนอาจจะมีความรู้สึกที่แย่ไปกว่าเดิม
แต่ว่าวันนี้ค่ะไทยรัฐทีวีก็จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับชีวิตจริง
ที่เกิดขึ้นในเหมืองถ่านหินกับที่เหมืองลิกไนท์แม่เมาะ
ซึ่งเป็นเหมืองฐานหินเปิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
ที่นี่มีการจัดการแหล่งทรัพยากรที่สร้างความมั่นคงในระบบไฟฟ้าของไทย

ไปติดตามชมเรื่องนี้จากรายงานชุดความจริงที่แม่เมาะ
จากถ่านหินสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
ที่เราทำนี่เป็นงานประจำนะฮะเป็นเปิดหน้าดินแล้วขนถ่าน
การขับรถบรรทุกเทท้ายขนาด เก้าสิบ ตัน
เป็นการขับรถไปรับถ่านหินจากรถขุด
คือถ้าเรามารับถ่านอยู่นี่เราก็เราก็ไปจอดรอ
มาถึงว่ารถเราเราทำงานเนี่ยมันจะมีอยู่สี่คันวันนี้
องคัน แล้วเราก็จะมารอรับไอ้รถขุดเบอร์สามสิบสี่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าพอรับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะถอยเข้าไปรับ พอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรารถขุดก็จะให้สัญญาณแต่

เขลางนครนะฮะ ชื่อประจำรถขุด
อันนี้เราต้องถอยท้ายเข้า ใช่ครับ

เข้าไป สัญญาณแต่เอาละอันนี้เขาบอกว่าเต็มแล้ว สัญญาณแต่นี่คือแปลว่าเต็ม แล้ว แต่ เต็มแล้ว

แต่มัน test load เป็นน้ำหนักนี้มันได้สี่สิบสี่
จริงมันน่าจะได้สักหกสิบตันห้าสิบห้าไม่ได้

รถบรรทุกจะนำถ่านหินมาส่งต่อที่ครัชเชอร์
ก่อนส่งไปเป็นเชื้อเพลิงให้แก่โรงไฟฟ้าผ่านระบบสายพาน
แต่สิ่งที่ต้องระวังคือฝุ่นถ่าน
ที่จะต้องควบคุมไม่ให้ฟุ้งกระจาย
ในจุดที่ไม่มีการขุดถ่านก็ดี
หรือว่ามีการ transfer point ก็เรียกมีการจุดเปลี่ยนทิศต่างๆเนี่ย
ตรงบริเวณคัดเชิดเราก็จะมีน้ำสเปรย์
คือสิ่งที่เกิดมลภาวะฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกิดที่แหล่ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะตรงบริเวณที่ตัวย่อย
เราก็จะมีสเปรย์น้ำเป็นละออง
จับฝุ่นฐานที่ไม่ให้เกิดเป็น เป็นฝุ่นตามแนวสายพานที่เคลื่อนย้ายขึ้นมา
เราจะมีตัววัดความทึบแสงนะครับว่าต้องไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ผมจำได้ประมาณนี้คือจะต้องไม่มีฝุ่นหนาไปกว่านี้นะฮะ
ก็จะมีตัววัดให้ได้ เป็นการที่มอนิเตอร์ตลอดเวลา
แต่ละวันถ่านหิน ห้าหมื่น ตันจะถูกส่งผ่านสายพาน
มีความยาว ยี่สิบ กิโลเมตร มากองรวมไว้

ที่นี่นอกจากการสเปรย์น้ำแล้ว
ยังมีแนวแสลและแนวต้นไม้ดักจับฝุ่นไม่ให้ออกนอกพื้นที่
แต่ก่อนจะขุดไปถึงชั้นฐานต้องผ่านขั้นตอนการเปิดหน้าดิน
ดินที่ขุดได้จะถูกส่งไปตามสายพาน
ไปยังที่ทิ้งดินที่ขออนุญาตกรมป่าไม้

ปัจจุบันเหมืองแม่เมาะมีความลึกประมาณ สามร้อย เมตร
นำฐานหินขึ้นมาใช้แล้วประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านตัน
เหลือที่คุ้มค่าในการขุดขึ้นมาใช้อีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านตัน
หรือจะสิ้นสุดการทำเหมืองในปี สองพันห้
ซึ่งการจัดการสิ่งแวดล้อมทั้งฝุ่น กลิ่น เสียง แรงสั่นสะเทือน
และมีผู้แทนจากชุมชนเข้าร่วม

สิ่งที่คนที่มีส่วนได้เสียกับเราเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าคนอื่นมายอมรับแล้วอยู่ไกลเนี่ยไม่มีประโยชน์
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับเราเนี่ยคือคนในบ้านต้องยอมรับกัน
ผมถือว่า ห้า ตำบลที่อยู่ในในบริเวณเมืองแม่เมาะทั้งหมดเนี่ย
ต้องยอมรับในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างต้องต้องเปิดใจคุยกัน
และอะไรที่ ไม่ไม่มีการปิดบังว่าอะไรที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการวัดอะไรต่างๆเขาต้องมารับรู้กับเรานะ
เมื่อเขารับรู้เขาก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นประโยชน์กับเขา

นี่คือนโยบายหลักของท่านผู้บริหารที่ท่านให้มา
คือไม่ใช่ว่าอะไรกอผออยู่ได้แต่ คนรอบข้างอยู่ไม่ได้มันก็มันก็ไม่ใช่
สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือหมายถึงว่าเราอยากจะส่งให้ผลิตถ่าน
ส่งถ่านให้โรงไฟฟ้าทำยังไงให้ให้กระแสไฟฟ้าของเราเนี่ย
ผลิตให้เพื่อประชาชนได้ใช้ได้เพียงพอ
นั่นคือความภาคภูมิใจของเรา ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน